คุณผู้ชมฮะเมื่อคืนเกิดเหตุเพลิงไหม้ใหญ่นะครับ
ที่ร้านทองกลางเมืองกรสินที่สำคัญนะฮะ
มีคนเสียชีวิตอยู่ภายในอาคารพักอาศัย
ก็คือยายแล้วก็หลานสาวนั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่สองทุ่ม

ไฟไหม้ร้านทองลิ้มเคียนฮวดสาม

ซึ่งบริเวณนั้นเป็นชุมชนย่านเศรษฐกิจใจกลางเมืองกาลสินนะครับ

เป็นบ้านของนายวิชิตแสงโสภาพันธ์
อดีตนายกเทศมนตรีเมืองกาลสิน
ซึ่งเปิดเป็นร้านทองมากว่าสี่สิบปี
ด้านหลังติดกับตลาดโต้รุ่งเทศบาลเมืองกาลสินนะครับ
ควันไฟพวยพุ่งออกมาจากด้านในร้านทอง
แล้วก็มีคนติดค้างอยู่ภายในนะครับ

เร่งฉีดน้ำสกัดไฟที่กำลังลุกไหม้อยู่ด้านใน

เพื่อป้องกันไม่ให้ไฟมันลุกลามขยายวงกว้าง

ข้างหลังเป็นตลาดอีกนะฮะ
แล้วก็รีบส่งนักผจญเพลิงเข้าไป

แต่ว่าการปฏิบัติงานเป็นไปด้วยความยากลำบาก
เนื่องจากพื้นที่ค่อนข้างจะแคบ
มีกรงเหล็กแล้วก็ระบบความปลอดภัย

มีกลุ่มควันจำนวนมากที่พุ่งออกมาจากอาคาร
เจ้าหน้าที่ต้องใช้รถกระเช้าขึ้นไปครับ
เคลื่อนย้ายผู้ติดค้างภายในออกมาได้หนึ่งราย

นายวิชิตอดีต นายกเทศมนตรีเมืองกาลสินนะครับ
เป็นเจ้าของบ้านเจ้าของร้านทองได้รับบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกาลสิน
แต่ว่าในบ้านยังมีผู้ติดอยู่ภายในบ้านสองชีวิตนะครับ
เป็นหญิงอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี แล้วก็เป็นหญิงอายุ สิบหก ปีนะครับ

ก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงดังคล้ายกับเสียงระเบิด
ปลั๊กไฟที่เสียบไฟประจำโต๊ะไหว้บรรพบรุษในร้านทอง
คือโต๊ะไหว้บรรพบรุษเขาเรียกเสียบปลั๊กไว้ตลอดเวลา
ไม่ได้ถอดออกเลยกลางคืนก็ยังเปิดไฟอยู่แบบ
ใช่นะครับจุดนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเกิดเพลิงไหม้นะครับ
และหลังจากนั้นเพลิงก็ลุกลามอย่างรวดเร็ว
เจ้าของบ้านพยายามนำถังดับเพลิงมาฉีดน้ำนะครับ
ฉีดดับนะแต่ไม่สามารถดับได้
จากนั้นเพลิงก็ลุกลามขึ้นไปชั้นบนนะครับ
คุณผู้ชมฮะกว่าเพลิงจะสงบเจ้าหน้าที่ทำงานด้วยความยากลำบาก
แล้วก็อีกสองชีวิตที่อยู่ภายในเจ้าหน้าที่พยายามจะเข้าไปช่วยเหลือ
สุดท้ายไม่ทันการเสียชีวิตอยู่ภายในนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดในช่วงเช้านะครับ
ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดกรสินผู้ว่าสุภสิทธิ์กเจริญยศ
ร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ปพจังหวัด

นำรถดับเพลิงเข้าทำการฉีดน้ำ

จึงสามารถเข้าตรวจสอบในที่เกิดเหตุได้

เมื่อเข้าไปตรวจสอบภายในอาคารบริเวณชั้น๓
ก็พบร่างของผู้เสียชีวิตสองรายในสภาพสำลักควันนะครับ
ทราบชื่อก็คือนางสมพิษแสงโสภาพันธ์อายุเจ็ดสิบสี่ปี
แล้วก็นางสาวตีรณาแสงโสภาพันธ์อายุขออภัยสิบหกปี
คุณผู้ชมฮะเป็นย่ากับหลาน นะฮะเสียชีวิตอยู่คากองเพลิง
แต่ว่าลักษณะศพไม่ได้ไหม้เกรียมนะครับสำลักควันเฉย
ส่วนสาเหตุเบื้องต้นคาดว่าไฟฟ้ารัดวงจรครับ
แต่ยังคงต้องให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบ
หาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่ง
นี่เป็นเพลิงไหม้ใหญ่ที่เมืองกรสินรับปีใหม่นะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ย้ำเตือนเนาะบางทีแบบอะไรหรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้า

อันนี้เราต้องตรวจสอบตรวจเช็คสภาพด้วยนะ